คุณผู้ชมค่ะมูลนิธิไทยรัฐได้จัดกิจกรรมเวที
แลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการการเป็นพลเมืองที่ดีนะคะ
ซึ่งโครงการนี้ค่ะก็จะช่วยสนับสนุน
แล้วก็เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน
เพื่อพัฒนาเด็กนะคะให้มีความรู้

จะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
ทั้งในโรงเรียนและในสังคมได้ติดตามจากรายงานคุณพัชรวรินทร์พัชร
พานันท์ค่ะ ผลงานของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ในโครงการความเป็นพลเมืองดี
ถูกนำมาจัดแสดงและแลกเปลี่ยนเรียนรู้
เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน
ให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม
ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
นายมานิตสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
และบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เปิดกิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้
โครงการความเป็นพลเมืองดี
ซึ่งมูลนิธิไทยรัฐร่วมกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
จัดโครงการความเป็นพลเมืองดี
ตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยาฉบับที่ สาม

ในแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยาฉบับที่สี่

โดยดำเนินการจัดทำคู่มือและจัดกิจกรรมการเรียนรู้
เพื่อสร้างความเป็นพลเมืองให้คณะครูนำไปใช้เป็นแนวทาง
ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ห้องเรียน
ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่๓
อดคล้องตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
คือเป็นพลเมืองดีมีทักษะแสวงหาความรู้
และมีคุณธรรมจริยธรรม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาติมาก
ถ้าเผื่อเราสามารถฝึกคนของเรียนไทยรัฐ
นักเรียนไทยรัฐวิทยาให้เป็นคนดีให้เป็นคนมีวิชาแล้วเนี่ย
คิดว่าจะมีส่วนช่วยเหลือสังคมได้
จะทำให้ประเทศชาติเรามีความเจริญ
ด้านคณะครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่เข้าร่วมกิจกรรม
ประกอบด้วยครูในโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ สองร้อยสอง คน
ส่วนใหญ่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
หลังดำเนินโครงการนักเรียนสามารถนำความรู้
ไปใช้บูรณาการในการดำเนินชีวิตได้
รวมถึงถ่ายทอดความเป็นพลเมืองดีไปสู่ครอบครัว
คนรอบข้างและสังคม
เราจะมีการสอดแทรกวิถีชีวิตชุมชนเข้าไปด้วยนะคะ
ซึ่งในหลักสูตรอาจจะเป็นหลักสูตรกลางนะคะ
แต่ในส่วนของเราเนี่ยเราจะบูรณาการ
ในเรื่องของวิถีชีวิตของมุสลิมเข้าไปค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งอยู่ที่บ้านเขาก็จะได้ใช้ลักษณะต่างเหล่านี้
ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
ก็จะพาให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเขาเนี่ย
ได้เห็นพฤติกรรมใหม่ของลูกหลานเขา
ผู้เรียนได้นำไปใช้จริงนะคะในชีวิตประจำวันค่ะ
นักเรียน กลับมาสะท้อนกลับ

คือส่วนหนึ่งเขามีความภาคภูมิใจนะคะ
มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมของตัวเอง
นอกจากนี้ยังมีการจัดประกวดผลงานที่เป็นแบบอย่าง
และประสบความสำเร็จในการส่งเสริมสนับสนุน
ให้นักเรียนในโรงเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม
ส่วนผลงานที่เกิดจากกิจกรรมการเรียนรู้ด้านต่าง
ถูกนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
สะท้อนถึงการต่อยอดส่งเสริมสนับสนุนความรู้
ด้านการเป็นพลเมืองดีให้ขยายต่อไปสู่นักเรียน
ที่กำลังเติบโตเป็นอนาคตของชาติ
พัชรวรินทร์พัชรปภานันทร์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน